รวมถึงเรื่องของแอลกอฮอล์ด้วยนะ

คุณผู้ชมคนที่รักกันแต่งงานกัน

นี่เป็นคดีอีกหนึ่งคดีนะคะที่เป็นความรุนแรงในครอบครัวค่ะ

มาตกลงปัญหาไม่ได้ ใช้ดัมเบล ทำร้ายภรรยา ค่ะ โอ้โห
ทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะตอนนี้ตำรวจกำลังล่าตัวตัวสามีนี้อยู่
เพราะว่าเช็คประวัติไปแล้วเนี่ยหนีคดีฆ่าคนโดยไตรตรองไว้ก่อนด้วยค่ะ
ปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
ก็ได้เดินทางไปเยี่ยมนางสาวนกตัวภรรยาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในย่านรามอินทรานะคะ
หลังจากที่เธอเนี่ยถูกนายศักดิ์ชาติเกิดแก้วสามีของตัวเองทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ที่ว่าสาหัสคืออะไรกระดูกใบหน้าแตกซี่โครงหักทิ่มปอดกระดูกเชิงกรานร้าวค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านพักย่านรามอินทรา เกิดเมื่อวันที่สามธันวาคมที่ผ่านมา
ปวีนาบอกเลยนะคะว่าคดีนี้เนี่ยญาติของผู้เสียหายเดินทางมาร้องเรียนที่มูลนิธิ
โดยบอกว่าผู้เสียหายซึ่งเป็นพี่สาวถูกสามีทำร้ายร่างกายอยู่เป็นประจำค่ะ
ครั้งล่าสุดที่เกิดเหตุนี้สามีเนี่ยดื่มสุรามาแล้วก็ตกลงปัญหาทางครอบครัวกันไม่ได้
ด้วยอารมณ์บวกกับสุราใช้ดัมเบลยกน้ำหนักเนี่ยทำร้ายร่างกายพี่สาวจนได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
ทางญาติได้ไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วนะคะแต่ว่าไม่มีความคืบหน้าก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรม
ซึ่งจากการเดินทางเข้าเยี่ยมอาการของนางสาวนกเนี่ยตอนนี้อาการบาดเจ็บทางร่างกายเริ่มดีขึ้นแล้ว
แต่สภาพจิตใจย่ำแย่เลยค่ะยังมีอาการหวาดภาวะอยู่
ซึ่งเบื้องต้นคุยกับทีมแพทย์ ทีมแพทย์ก็ยืนยันว่าสามารถรักษาให้หายจนกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้แน่นอน
สำหรับขั้นตอนการติดตามตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีนะคะ
ตอนนี้ประสานไปยังสถานีตำรวจนครบาลบางชันเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าตรวจสอบประวัติย้อนกลับไปแล้วเนี่ย
นายศักดิ์ชาติผู้เป็นสามีคนนี้
เป็นผู้ต้องหาที่หลบหนีหมายจับของศาลจังหวัดลบบุรีด้วย
และเป็นคดีฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ